วางเรื่องตรงนี้ไว้ก่อนนะเป็นคดีที่บานปลายออกมา
มาดูความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
แซนให้สัมภาษณ์นะไม่ใช่เดินไม่ใช่หนีนะ
วันนี้ยืนให้สัมภาษณ์เลยคุณผู้ชมคนไหนอยากรอดูนะครับ
ดูได้เลย นี่แหละฮะมารายงานตัวเป็นครั้งแรก
ที่สพเมืองนนทบุรีครับนะฮะ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที
นะครับแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐนะครับ
มากับทนายความมาที่สพเมืองนนทบุรี
รายงานตัวกับพนักงานสอบสวนตามนัดครั้งแรก
หลังจากถูกแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเมื่อสามเมษายน
แล้วก็ทนายความยื่นหลักทรัพย์สองแสนบาทนะครับ
ประกันตัวออกไปโดยมีเงื่อนไขต้องมารายงานตัวทุกเจ็ดวัน
แซนเปิดเผยหลังจากรายงานตัวบอกว่าตอนนี้ไม่กังวลเรื่องคดี
เนื่องจากเป็นการรายงานตัวตามปกติ
ส่วนเรื่องที่กติกรับสารภาพก็ไม่มีความกังวลอะไร
เพราะทุกคนพูดไปตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น
แล้วกระติกก็ไม่ได้มาปรึกษาอะไรก่อนด้วย
หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันบ้างนะเพราะก็ยังเป็นเพื่อนกัน
ผู้สื่อข่าวถามประเด็นเกี่ยวกับกุญสือที่ไปปรึกษา
แซนอธิบายแบบนี้ชี้แจงแบบนี้บอกว่า
ตอนแรกก็จะมาที่สอนอเลยแต่เช้า
แต่เขาเขาหมายถึงกุญเสือเขาบอกให้ไปเจอกันก่อน
จึงไปเจอนะฮะเธอก็ไปเจอทนายคนดังกล่าวเป็นครั้งแรก

และอยากกลับมาบ้านแล้วจะไปพบตำรวจ
แล้วมันเป็นยังไงเขาบอกก็เป็นไปตามที่ทนายพูดนั่นแหละ
คุณแซนค่ะที่คุณกติกเขาสารภาพไปหมดแล้วเรากังวลไหมคะ ไม่เลยค่ะ
ทุกคนพูดเป็นไปตามความจริงที่เกิดขึ้น

เราได้คุยกันก่อนไหมคะว่าคุณกติกมาปรึกษาไหมคะ

แล้วหลังจากที่สารภาพเราได้คุยกันไหมคะ
ก็มีคุยบ้างเหรอคะก็คุยตามภาษาเพื่อนค่ะ
ครั้งแรกในวันนั้นคือซันตื่นเช้ามา
ฉันก็คิดว่าจะรีบมาสอนอ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าให้ไปเจอกันก่อน
ฉันก็เลยไปก็แค่นั้นเลยค่ะแล้วก็เลยเป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกวันนี้
ซัน ตามที่ ตามที่เขาให้ข่าวเลยนะ เพราะว่าผมก็คุยกับทางแซนนะครับ ก็ก็ตามที่เขาออกมาเปิดเผยเลยครับ ใช้เวลาพูดคุยกันนานไหม ซันอยู่แป๊บเดียวค่ะแล้วซันก็กลับมาบ้านก่อนเพราะซันรู้สึกว่าซันเหนื่อยแล้วซันเตรียมตัวมาสอนอ
ไหนก็เจอแล้วหยุดยืนให้สัมภาษณ์แบบนี้นะ

และที่ไปร่วมงานปาร์ตี้บนเรือเนี่ยที่มีคลิปออกมาเนี่ยที่คนเขาวิจารณ์กัน
แซนยอมรับครับบอกว่าเป็นคลิปปัจจุบันนี้แหละนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีแฟนคลับของคุณแตงโมคนหนึ่งถามมาด้วยนะ
สบายใจแล้วเหรอนะฮะแซนตอบครับตอบเลยบอกว่าไม่ใช่
แต่เรื่องมันผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วนะฮะ
เธอไม่มีสิทธิ์จะ move on เลยเหรอ เธอไม่มีสิทธิ์จะทำอะไรเลยเหรอเธอ
เธอเธอตอบแบบนี้นะผู้สื่อข่าวถามว่าแล้ว
ทนายเดชาบอกหลังสงกรานต์เนี่ยจะปิดคดีแล้วเนี่ย คุณรู้สึกยังไงล่ะแซนแซนลองตอบหน่อยครับ ทนายเดชาบอกว่าหลังสงกรานต์จะมีการสรุป คดี คุณแซนมีความกังวล ปิดคดีอะไรอย่างเงี้ยอืม ดีใจมากเลยค่ะ สักทีค่ะขอบคุณนะคะ ให้มันจบๆอะค่ะ เหนื่อยไม่ไหวแล้วค่ะ แสดงว่าคือเราก็อยากให้มัน อืม

ไม่รู้ว่าคำว่าจบของคุณแซนเป็นแบบไหนเนาะนะฮะ ผู้สื่อข่าวสังเกตคุณแล้วผู้ชมสังเกตไหม
คือวันนี้แซงเขาจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะและเป็นครั้งแรกนะที่เธอยืนให้สัมภาษณ์โดยไม่เดินหนีนะฮะ
ไม่หนีนักข่าวเลยยิ้มแย้มแจ่มใสด้วย เขาว่ามีแซวนักข่าวด้วยเหรอมีไหมมีเนี่ยดูจากสายตาเนี่ยฮะนะครับ
เป็นการยิ้มนะฮะมีหน้ากากแล้วก็ดูออกว่าวันนี้เธอเธออารมณ์อารมณ์ดีเอ๊ะมีแซวนักข่าวด้วยมีมีคลิปไหมลองดูหน่อยฮะ
กังวลกับพี่ๆนักข่าวค่ะ พูดเล่นนะ ค่ะ
วันนี้ดูผ่อนคลายนะครับดูผ่อนคลายให้สัมภาษณ์เสร็จก็ยกมือไห้สื่อมวลชนแล้วก็นะฮะขึ้นรถออกไป
ส่วนทนายพรศักดิ์ทนายความของแซนเนี่ยนะฮะก็บอกกับสื่อมวลชนบอกว่าเดี๋ยว สิบเจ็ด เมษายนก็จะพาแซนมารายงานตัวครั้งที่สองตามนัดครับ